สั่งของออนไลน์ระวังให้ดีเช็คให้ดีนะคะ

คนนี้จะสั่งไฟฉายที่จะไปกรีดยางพารา

ใช่เดี๋ยวดูนะว่าของที่ส่งมาถึงที่บ้าน

นี่มันไม่ใช่กระบอกไฟฉายนะคะ
เนี่ยเอายังไงดีล่ะจ่ายตังค์ไปแล้วด้วย

เจอเยอะค่ะแล้ววิธีการของเขาเนี่ยนะ
คือจะมาเป็นแบบเรียกเก็บปลายทาง

แล้วผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของผู้เสียหาย
คือนางจิราพรมรกฏอายุสี่สิบห้าปีอยู่ที่เขาพนมที่กระบี่
คือเธอบอกแบบนี้สั่งไฟฉายออนไลน์
ของที่ได้มาเนี่ยโอ้โหมันเป็นเซ็กทอยค่ะ
ทีนี้ตัวเธอบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะสั่งไฟฉายคาดหัวราคา๑๘๐บาท
เพื่อนบ้านเขามาฝากให้เธอสั่งซื้อ
เธอก็เอามือถือของสามีมากดสั่งกดสั่ง
แล้วพอมีรถของเอกชนเอาสินค้ามาให้ เก็บตังค์
เก็บตังค์เท่าไหร่รู้ไหมสองร้อยสี่สิบ
แต่ว่าตอนนั้นคนที่รับไม่ใช่ตัวเธอไง
เป็นสามีเธอก็คิดว่าเขาคงบวกค่าส่งเพิ่มมามั้ง
สามีก็จ่ายตังค์ไปทีนี้พอเอามาเปิดดูเอ้ามันเป็นเซ็กทอยแบบนี้
ของที่ไม่ได้สั่ง ใช่เนี่ยเพื่อนบ้านมาเห็นก็ขำกันหมดเลยนะคะ
ลองฟังเสียงเธอนะคะ สั่งให้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านสั่งมา
ครับ สั่งสั่งในในโทรศัพท์ของแฟน เวลาของมาแฟนเลยรับให้
รับเอาไว้ สั่งเป็นไฟไฟคาดคาด ตอนแรกสั่งเป็นอะไรยังไง
แต่พอของมามันสองร้อยสี่แฟนเลยคิดว่ามันมีค่าบริการเลยรับไว้ให้
โอ้ยเนี่ยเธอก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเรา
แต่เอาจริงช่วงสองสามวันเราเห็นข่าวแบบนี้บ่อย
แล้ววิธีการของเขาคือจะเรียกเก็บราคาไม่สูง
ประมาณ๑เก้าสิบเก้าไม่เกินสองร้อยแบบนี้

เป็นของที่ไม่ได้สั่งเป็นอวัยวะเพศเทียมแบบนี้นะฮะ